ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

นี่ผมได้ยินถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย

คุณเป็นคนแรกเลยที่ตัดสินใจได้

ใช้ ใช้ ใช้

คุณนิกใช้ไปแล้วนะครับ

คุณนิกมีสิทธิ์เลือกได้ทีละหนึ่งแผ่น

เอาสิทธิ์สองสิทธิ์นั้นมารวมกันได้นะครับ
เช่นเปิดเจอแล้วให้ฟังหนึ่งท่อน
ฟังแล้วยังไม่พอใจ

นะฮะตัดสินใจให้ดี

คุณแม่ส่งซิกแนวมาแล้ว

เพลงนี้สามแสนนะครับรักแม่ม่าย
อย่าผิดเป็นอันขาดมีสติดีหายใจลึกนะครับ
เพลงที่แปดนะครับมูลค่าสามแสนบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่แปด
เพลงมาครับ
ขอให้มีสมาธิและโชคดีมากค่ะ

อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี
กี่เดือนกี่ปีดูสวยโสภีไม่สาง
จะดูเอวองค์อนงงามจริงงามรอบเสียยิ่งทุกอย่าง
ริมฝีปากบางบางน่ารักเสียจังแม่ไม้
อยากรักแม่ไม้อยากจะได้เชยชม
อยากจะดอมดมกอดรัดเอวกลมไม่สาง
รังเกียจเลยเรื่องเคยผ่านมา
ให้สัญญาก็ได้ถึงมีลูกติดไม่ผิดตรงไหน
ขอรักแม่ไม้ดีกว่า
ไม่สีวิเศษนัก เรื่องรักตามตำรา
ขอรักสมัครใจ แม่ไม้จงเมตตา
ใครประนามต่ำช้าก็ยังศรัทธาแม่ไม้
อยากรักแม่ไม้ถึงจะต่างวัยเดือนปี
จวบจนชีพนี้ขอพร้อมยอมพลีมอบใจ
จะมีจะจนจะทนทำกิน พออยู่กินอย่างนั้น
รักจริงใจแน่ไม่แช่เลวไหล
เชื่อนะแม่ไม้คนงาม
ต้องมาถามเจ้าตัวเขานะครับ
ว่าเขาร้องถูกต้องทั้งหมดไหม

ก็จะมีคำหนึ่งที่จะ

เป็นช่วงจังหวะกลืนกลืนน้ำลายแต่งับงับเข้า
ทันพอดีสะดุดนิดนึง
คืออาจจะสะดุดหรือว่าอะไรไม่เป็นไร
แต่ขอให้เนื้อถูกต้องและครบถ้วน

ผมว่าคุณร้องเพลงอื่นเพราะกับเพลงนี้เยอะ
เพลงนี้มันเหมือนมันหลงเสียงไม่ค่อยถึงยังไง
คือเพลงนี้ที่ร้องเพราะว่าคือคุณแม่จะฟังบ่อย
เพลงนี้ เหมือนกับ เหมือนกับฟังปลอบใจตัวเอง อ่าฮะ ครับ อ่า
เข้าใจฮะเข้าใจเมื่อเราเลือกเป็นเพลงเก่งของเราแล้ว

นะครับคุณนิกมาลุ้นกันเลยครับ
สำหรับเพลงที่แปดนะครับมูลค่าสามแสนบาทนะครับ
คุณนิกร้องได้หรือร้องผิดครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป๋าไหนๆคุณแม่ก็อยู่ตรงนี้แล้ว
จะเชิญคุณแม่ขึ้นมาลุ้นด้วยกันวันนี้คุณแม่

เอาละครับนี่คือคุณแม่ของคุณนิกนะครับ
ผู้เป็นกำลังใจให้กับคุณนิกนะฮะ

เพลงที่แปดนะครับมูลค่าสามแสนบาท

ได้
เห็นผมเป็นแบบนี้นะฮะจริงๆผมก็ชอบฟังเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันนะฮะวันที่ เก้า วันที่ สิบ นะครับกับโครงการร้องได้ให้บุญนะครับ
ซึ่งผมจะทำเงินให้ได้เยอะๆนะครับ
เอาไปให้มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์นั่นเองนะครับ